ผู้ชมที่อาจจะเพิ่งจะได้อาจจะไม่ได้ชมเราตั้งแต่ตอนแรก
ทางรายการได้ติดต่อทางกองทัพเรือไปแล้วนะคะ
โศกรับโทรศัพท์แต่ว่าท่านไม่ให้สัมภาษณ์นะคะ
ก็บอกว่าไม่ได้มีเนื้อหามากกว่าที่ได้เคยแถลงข่าวไป
แล้วก็ไม่ได้มีเนื้อหาเพิ่มเติมจากวันที่แจ้งความสสยุทธพงศ์นะคะ
มีสสคนไหนเขาเคยโดนกองทัพแจ้งความแบบนี้บ้างไหมคะ

แล้วผมก็ยังเรียนคุณจอมขวัญตรงว่า
โอ้ส สแต่สสก็ เออไปแจ้งความเรื่องอะไร
แต่สอสอก็พูดถึงเขาเยอะ
ผมเนี่ยก็ทำหน้าที่ของกรรมธิการ

ประชาชนกำลังอดหยากกำลังเดือดร้อนนะครับ
ก็ผมก็ทำหน้าที่ของผมเนี่ยแล้วถามบอกว่า
ถ้าเรื่องที่ผมพูดไม่จริงเนี่ยทางกองทัพเรือเนี่ย

อ้าวไม่ได้เขาไม่ได้หยุดนะ

เดี๋ยวงบหกห้ามาเข้าใหม่ไงคะ

เรียนขอถามอย่างนี้หน่อย
ในในกรรมธิการไม่ไม่ต้องอนุนะกรรมธิการใหญ่

ดิฉันต้องเข้าใจในฐานะประชาชนว่า
คือตกลงอันนี้แค่ชะลอจ่ายเงินถูกไหม
เรียนเห็นประธานกรรมธิการงบคุณสันติพูดในห้องวันนั้น
คือชะลอจ่ายเงินถูกไหม
ไม่ได้เกี่ยวว่าจะยกเลิกอะไรได้แล้ว
คือยังไงสามลำต้องซื้อให้ครบถูกไหมคะ

มันมีเพียงมติคณะรัฐมนตรีนะครับ
ตั้งแต่ที่จัดซื้อเรือดำน้ำลำแรกนะครับ
ตั้งแต่ถ้าผมจะไม่ผิดปีห้าแปดมั้งครับนะครับ
มีมติคณะลำตีเนี่ยให้ซื้อสามลำใช่ไหมครับ
คราวนี้เนี่ยพอมันก็อยู่ที่การตั้งงบประมาณไง

เพราะว่าเรือดำน้ำเนี่ยมันใช้เงินงบประมาณเยอะมาก

ตั้งแต่ปีหกศูนย์ชำระปีถึงปีหกหก
ปีหกศูนย์ชำระไปถึงปีหกหกนะ
ปกติเนี่ยเขาผูกพันแค่สามปีงบประมาณ
แต่กรณีเรือดำน้ำเนี่ยมันใช้งบมันใช้เงินมหาศาล
ผูกพันไปถึงปีหกหกกว่าจะได้เรือลำแรกเนี่ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ
คราวนี้พอมีมติคณะลำตีเนี่ย

ก็คุณก็ถึงมาตั้งลำที่สองลำที่สามไงครับ

มันไม่ได้ว่าผูกพันว่าจะต้องตั้งปีนั้นปีนี้ไงครับ
คำว่าผูกพันเนี่ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยนะครับ
ถ้าสถานการณ์เนี่ย ด้านเศรษฐกิจเรื่องโควิดนะครับ
ยังแย่นะครับประชาชนยังอดหยากยังเดือดร้อนเนี่ย
ผมก็จะค้านอีกอะ ไอ้เรือดำน้ำเนี่ยสองลำเนี่ย

วันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับเดือดร้อนขนาดไหน
คุณจอมขวัญทราบไหมฮะว่าทางภาคเหนือเนี่ยเกิดอุทธกภัยน้ำท่วม
ทางบ้านผมทางภาคอีสานเนี่ย เกิดภัยแล้งครับ
ชาวนาบ้านผมเนี่ย ข้าวตายแรงครับ เดือดร้อน

แล้วแล้วถามว่าเอาเงินตรงนี้เนี่ยมาช่วยประชาชนก่อน
แล้วคุณจอมขวัญเห็นไหมวันนี้เนี่ยนะครับที่มีดีเจนะครับ
ที่ไปติดโควิดเนี่ยเนี่ยกลุ่มคนความเสี่ยงเนี่ยเป็นพันๆคนเนี่ย
รัฐมีเงินไหมที่จะไปตรวจให้ฟรีตรวจโควิดให้ฟรี
ถามว่าระหว่างเรือดำน้ำกับชีวิตคนเนี่ยคุณจะเลือกอะไร
ผมเลือกชีวิตคนแน่นอนเพราะผมเป็นสอสอ
อันนี้ดิฉันยังยังขอยังไม่ได้โต้แย้งกันประเด็นนี้
ฉันเข้าใจว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นจริงมันเป็นประเด็นต้นทางนะคะ
เป็นประเด็นตั้งต้นว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อเรือดำน้ำ
แต่ทีนี้พอเรามาถึงขั้นนี้ที่มีการแย้งกันอยู่ตกลงว่า
ลำที่สองกับลำที่สาม เอาคำถามชัดๆนะคะ ครับ
ลำที่สองกับลำที่สามยังไงก็ซื้อแค่ เลื่อนจ่ายเงินให้เขาเฉย
ถูกไหมคะ ไม่ไม่ได้บังคับนะครับ
มติคณะลำตีเนี่ยก็บอกว่าให้ซื้อเนี่ยสามลำนะครับ
แต่การตั้งงบประมาณเนี่ยนะครับให้ตั้งเป็นลำเป็นลำไป
มันไม่ได้ผูกพันไง อะงั้นถามใหม่ ถ้านะคะ
ถ้าสมมุติว่าคนไม่เห็นด้วยประชาชนไม่เห็นด้วย
อาจจะไม่ไม่ต้องซื้อลำที่สองและไม่ต้องซื้อลำที่สามใช่ไหมคะ
ผมเรียนเลยครับว่าเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยครับ อ่านะเออ
เปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยถ้ารัฐบาลบิ๊กตู่ไม่อยู่เนี่ย
อย่าเพิ่งหาเสียงค่ะกลับมา เดี๋ยว ดูที่จะได้ซื้อไหมลำสองลำสามเนี่ย
สสยุทธพงศ์คือดิฉันกำลังเข้าใจถูกไหมว่าณตอนนี้นะคะ
แต่ท่านท่านเป็นฝ่ายค้านนะนะแต่คือท่านกำลังจะบอกว่า
ลำที่สองกับลำที่สามไม่ซื้อก็ได้ไม่ถูกปรับ ครับไม่มีครับ
เอาปรับไหมล่ะมีมีใครมาปรับไหมมีใครเดือดร้อนไหม
แล้วผมยังไม่เคยเห็นเลยนะว่ารัฐบาลจีนเนี่ย ที่คุณบอกคุณไปคุยกับรัฐบาลจีนเนี่ย
จีนที่ไหน อะกลับมาเรื่องนี้ตกลงรัฐบาลจีนหรือไม่
เรียนย้ำอีกครั้งนะคะคือตอนนี้มีสองฝั่งคือถ้า จี ทู จี คือรัฐต่อรัฐเนี่ยนะคะ
ฝั่งหนึ่งคือไทยเท่าที่สสยุทธพงศ์บอกเมื่อสักครู่นี้
คือฝั่งไทยท่านไม่ได้มีปัญหา คือยังไงของเราเนี่ย ไม่มีปัญหาครับ
ทำแนวรัฐต่อรัฐแน่ เพราะว่าเพราะว่าเงินเนี่ยจ่ายออกจาก
สำนักงบประมาณประเทศไทยแน่นอน แล้วเราทำแบบรัฐต่อรัฐถูกไหมคะ
ในฝั่งของไทยครับแต่ที่สสยุทธพงศ์กำลังจะทวงถามคือ
ฝั่งจีนอะตกลงรัฐหรือเปล่าใช่ไหม แต่มันจะมีผลสมมุติว่า ถูกต้องครับ
ถ้าฝั่งจีนไม่ใช่รัฐเท่ากับว่าเนี่ยก็ไม่ใช่รัฐต่อรัฐใช่
ก็จะมีผลไปตั้งแต่ลำแรกว่าไม่ใช่รัฐต่อรัฐเพราะฉะนั้นจะล้มไปอย่างนี้
เข้าใจถูกไหม เพราะฉะนั้นคือปมที่ต้องพิสูจน์ให้ได้คือ ถูกต้องครับ
ฝ่ายจีนไม่ได้มาในนามรัฐหรืออย่างน้อยหมายความว่าไม่ได้มาในอำนาจเต็มของรัฐบาลจีน
อย่างนี้ใช่ไหมที่วันที่เก้าจะเกิดขึ้นนะคะ คือไม่ใช่ว่าไม่ไม่มาในอำนาจเต็ม
มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับรัฐบาลจีนไงคือวันนี้เนี่ยผมกำลังจะบอกว่า
รัฐบาลจีนและที่ปักกิ่งเนี่ย ภายใต้การนำของประธานาธิบดีสีเจิ้นผิงเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลยอะ ไม่ ของมันใหญ่นะคะ ครับ
เงินมันเยอะนะคะคือจะไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยแล้ว
ได้เหรอสสยุทธพงศ์ท่านมีเอกสารพิสูจน์ขนาดนั้นเลยใช่ไหม
เอาผมผมผมผมยกตัวอย่างให้ดูก่อน
อันนี้ก็ไม่ใช่เอกสารที่จะใช้ในสภาอีกใช่ไหม อ่าก็
หมายความว่าถามตรงกับจอมขวัญก็ต้องมีของมาดิ
อันนี้เนี่ยอะ ซูมมาใกล้ใกล้หน่อย อันนี้เนี่ยเพิ่งลงนามไปเมื่อ
วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกสองปีที่แล้วนะ
ปลายปีที่แล้วยังไงคะ อันนี้เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่า
บันทึกความเข้าใจระหว่าง กระทรวงกลาโหมแห่งประเทศไทย
กับกระทรวงกลาโหม นะครับว่าด้วยความร่วมมือ
กระทรวงกลาโหมจีนนะครับว่าด้วยความร่วมมือในการป้องกันประเทศ
ค่ะ อันนี้เนี่ยก็คือรัฐต่อรัฐเนี่ย อืม
ก็คือคนลงนามเนี่ยใครฮะ ฝั่งไทยเนี่ยในนามกระทรวงกลาโหม
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แห่งราชอาณาจักรไทย ฝั่งจีนเนี่ยนะครับ ค่ะ
ในนามกระทรวงกลาโหมแห่งสหรัฐประชาชนจีนพลเอกเหวยเพิ่งเหอ
มนตรีแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
อ้าวก็ใช่นี่ ไม่ฮะอันนี้ไม่ได้เรือเรือดำน้ำนะ
อันนี้ผมยกตัวอย่างไงเปรียบเทียบให้ดูว่าถ้าเป็น
รัฐต่อรัฐเขาต้องเซ็นกันด้วยตำแหน่ง ลักษณะนี้อ่า อ่า ก็บิ๊กตู่ไง อ่าก็ต้องเซ็นกับ
รัฐมนตรีกลาโหมของประเทศจีน แล้วเพิ่งเซ็นเมื่อไหร่คุณจอมขวัญรู้ไหม
พฤศจิกาปีที่แล้วเนี่ยประยุทธ์สองเนี่ยหลังเลือกตั้งไง
แล้วคุณจอมขวัญว่าเนี่ยคุณไม่เซ็นเนี่ยผมไม่เห็นเลย
ที่ผมบอกว่ามันไม่เกี่ยวรัฐบาลปักกิ่งเพราะอะไร ก็รัฐบาลไม่เห็นเขียนเลยว่า
มีซื้อเรือดำน้ำอีกสองลำอะ